แรกวันนี้สงสัยคงจะเห็นจะจริงนะคุณ
สำหรับเรื่องของความอยากรู้

รู้อะไรไม่สู้รู้เรื่องชาวบ้านดีนะคะ
ถึงขั้นที่ทำให้คุณเมพิชชนาธิ์ต้องออกมาพูดอีกเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วนะ

เออประมาณครึ่งเดือนแล้วคิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ
สำหรับการประกาศจบความสัมพันธ์นะฮะ
ปิดฉากความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างเจชนะทิพย์นะคะ
หลังจากที่ความรักถึงทางตัน
สาเหตุอย่างที่หลายฝ่ายก็มีการคอมเมนต์เทกันไป
ว่าน่าจะมาจากครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้ม
แต่ดูท่าว่าแฟนคลับโดยเฉพาะทางฝั่งของอดีตหวานใจ

หลักเนี่ยบอกว่าเมย์เนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาเพราะว่าอยากจะไปมีแฟนใหม่นะฮะ
บางคนก็บอกว่าเธอมีทิศถิไม่ให้โอกาสอดีตแฟนหนุ่มเอาซะเลย
เพราะจะเปิดใจคุยกับคนอื่นแล้วแล้วใช่ไหม
หลังจากที่เลิกรากันไปกับเจชนะทิพย์นะฮะ
ขอชี้แจงทุกข้อกล่าวหาเลยเอาไปฟังเมย์พร้อมกันค่ะ
แย่มากเลยอะ คิดได้ยังไง
เขียนมาด่าเมย์
เมย์ไม่ได้โกรธแล้วเมย์ก็ไม่ได้มีทิฐินะ
แล้วมิกก็ไม่ได้ไม่ให้โอกาส
เขาบอกว่าเขาเสียความรู้สึกมากแล้วก็ผิดหวังมาก
มาก เพราะว่าเมย์บอกกับเจว่าเมย์เนี่ยจะเปิดใจคุยกับคนอื่นอยู่แล้ว

เลิกกับแฟนก็เสียใจมากอยู่แล้ว
ยังไม่ได้มีใครค่ะแล้วก็ ไม่ได้คิดจะมีใคร
บางทีก็ต้องให้เวลาเขาบ้างนะคุณเนาะ
ช่วงเวลาของการทำใจอย่าไปขยี้อะไรมากมายเลย
หลายคนบอกเอ๊ะแล้วทำไมเลิกกันแล้วยังใช้ช่องเบเจชาแนลนะคะ
เมย์บอกว่าขอเก็บช่องนี้เอาไว้เป็นความทรงจำแล้วกัน
รอให้เจไปมีแฟนใหม่ก่อนแล้วกันไปมีแฟนญี่ปุ่นก่อน
เดี๋ยวจะปิดเพจแฟนคลับของเจนะฮะ
ปิดเพจนี้ซะแฟนคลับเจจะได้ไม่มาด่าเธออีกทีหลัง
ก็ต้องรอให้ฝ่ายชายมีคนใหม่ก่อนละกันเดี๋ยวปิดแน่นอนนะคะ
ดูแล้วก็เป็นความแบบว่าน้อยใจนิดนึงนะว่าเราก็เออเลิกกันไปแล้วนะ

ก็ขอเคลียร์ใจหน่อยละกันนะจ๊ะ